มาแรง และอยู่ในความสนใจของประชาชนมากจริง
เรื่องการปฏิรูปตำรวจ

ถึงแม้ว่าตำรวจส่วนใหญ่
จะทำหน้าที่เป็นประโยชน์
ให้การบริการประชาชน
แต่ว่าก็ยังมีตำรวจกลุ่มหนึ่ง
ที่ทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับประชาชนเยอะเลยครับ
สร้างความขมขื่นใจให้กับประชาชนมาก

และมีปัญหากับเรื่องวงการตำรวจมามาก

พอพลตำรวจเอกพงศพัฒน์

ประกาศเปรี้ยงจะปฏิรูปตำรวจ

คนสนใจกันเยอะเลยครับ

อาจจะมีท่าทีที่บอกว่าจะทำได้เหรอ

มันเป็นปัญหาหมักหมมมานานแสนนานทั้งสิ้น
แล้วอยู่จะใช้ระยะเวลาจากนี้ไป
จะปฏิรูปตำรวจ

ที่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประชาชน

เรื่องกระบวนการสอบสวน

ความยุติธรรมของประชาชน

ผมจะย้อนกลับไปให้ฟังเสียง

เอาไปฟังพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ครับ
ผมขอสองเรื่อง ขอสองเรื่อง ครับ

คนไทยก็รู้ว่าสองเรื่องนี้คือต้นต่อของปัญหาตำรวจ หนึ่ง ครับ
เรื่องโยกย้ายแต่งตั้ง ถูกต้องครับ

นะครับลงนามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อย
กฎกตลใหม่ว่าด้วยการแต่งตั้งโยกย้ายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จะใช้ในการแต่งตั้งวาระประจำปีปีนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ถ้าทำได้ จริงอย่างนั้นก็แปลว่าตำรวจระดับยอดบนเนี่ยนะครับ
ที่เคยได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้

ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ขบวนการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครั้งนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า
ไม่ใช่ว่าเราจะปฏิรูปกันตามประเด็นตามโครงสร้างตามรูปแบบหน่วยงาน
หมายถึงว่าการปฏิรูปครั้งนี้จะขับเคลื่อนไปได้เนี่ย
ก็อยู่ที่ข้าราชการตำรวจทั้งสองแสนกว่าคน
จากนี้ไปเนี่ยอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า

เอาเป็นว่าเราตั้งเป้าว่าไม่มีครั้งหนึ่ง

คนชนบทคนจน มีคดีความ
ขึ้นโรงพักเสียเปรียบเขา

ทำยังไงกระบวนการขั้นต้นตรงนี้

เราไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่คุณสุภาพพูดถึง

เรายอมรับว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง
ว่าเวลาขึ้นโรงพักก็จะมีพนักงานสอบสวนคนหนึ่ง นะครับ อ่า

รวบรวมโดยตัวของตัวเองเนี่ยตามลำพัง อืม
มีคนฝากมีคนบีบมีคนเค้นมาอะไรต่างๆก็
รับผิดชอบอยู่คนเดียวเนี่ยจนสุดท้ายก็มีความเห็นทางคดี
แต่ต่อไปนี้การปฏิรูปซึ่งนับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ
ผู้ใหญ่ตั้งแต่พบตรลงมาถึงท่าน
ลงมาถึงระดับผู้บัญชาการเข้าใจตรงกันหรือยัง
เข้าใจตรงกันก่อนที่จะเราจะขับเคลื่อนขบวนรถไฟโบกี้นี้ออกจากสถานี
เราเข้าใจตรงกันแล้วว่าเราจะไปข้างหน้าอย่างไร
นี่คือพลตรวจพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
ให้สัมภาษณ์ไว้ พฤหัสวันศุกร์ต่อเนื่องสองวัน
วันเสาร์ที่ผ่านมา พบตร พลตรวจพงศพัฒน์
นำผู้ช่วยผบตรผู้บัญชาการไปที่โรงพักบางเสก บางบางเขน
ในห้าร้อยสิบสี่โรงพักทั่วประเทศ
แต่ว่าเอ๊ พบตรพูดเรื่องสำคัญอยู่เรื่องเดียว
เรื่องกระบวนการสอบสวน
ที่บอกว่าให้เพิ่มพนักงานสอบสวนเกลี่ยพนักงานสอบสวน
เพื่อให้มีเวลาบริการประชาชนได้มากขึ้น

ช่วยกันอำนวยความสะดวกประชาชนมากขึ้น
ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนมากขึ้น แต่ว่าเรื่อง โยกย้ายแต่งตั้ง
อย่างชอบทำเรื่องซื้อขายตำแหน่ง ท่านไม่พูดเลยนะครับ
ก็เลยทำให้คนสงสัยว่าอ้อเป็นไปได้ไหมพลตรวจพงศพัฒน์พูดเรื่องนี้อย่างแข็งขัน
เพราะว่าอีกสองเดือนกว่า พลตำรวจพงศพัฒน์พ้นหน้าที่แล้ว
แต่พบจักรทิพย์ ถ้าอยู่กันตามเงื่อนไขจริงๆเนี่ยมีเวลาอีกสี่ปี
ท่านยังอยู่ในตำแหน่งอีกสี่ปีท่านถึงยังไม่พูดเรื่อง ซื้อขายตำแหน่ง
หรือว่าท่านกลัวว่าจะทำไม่ได้ แต่ว่าพลเอกพงศพัฒน์บอกว่าย้ายคราวหน้า
กฎกตรใหม่ ไม่มีการซื้อขายตำแหน่งเอ๊ะผบตรไม่พูดถึงเรื่องนี้
หรือท่านยังไม่มั่นใจว่าจะทำได้ เอออันนี้ก็น่าคิด
แต่ผมอยากจะเรียนเลยนะครับว่า เรื่องพนักงานสอบสวนเนี่ยทำไปเถอะ เห็นด้วยดีแล้ว
แต่ถ้าเรื่องการได้ตำแหน่งมาโดยการซื้อขายยังแก้ไม่ได้
เรื่องพนักงานสอบสวนที่จะปฏิรูปยังไงก็จะเป็นปัญหา
ยกตัวอย่าง ในท้องที่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
โรงพักที่ไหนสักแห่งหนึ่ง พนักงานสอบสวนเอาละอยู่สองคนสามคน
พยายามอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน แล้วไปเจอคดีใหญ่
ลูกคนใหญ่คนโตคนมีเส้นมีสาย ตกเป็นจำเลย
แล้วผู้กำกับ ที่มาเป็นหรือสารวัตรสอบสวนที่มาเป็นเจ้านายเนี่ย
มาจากการซื้อตำแหน่งมา
หรือมาจากกระบวนการเส้นสายวิ่งเต้นเส้นสายเข้ามา

คนที่เป็นจำเลยเขารู้นี่ครับว่าอ๋อผู้กำกับคนนี้เป็นคนของใคร
มาจากเส้นไหน เขาก็วิ่งไปหาคนนั้น
ให้คนนั้นขอมาทางผู้กำกับ
และผู้กำกับจะอำนวยความยุติธรรมอย่างเสมอภาคได้ไหมล่ะครับ
คนเขาฝากมาได้ดีเพราะคนนี้แหละ ที่มาเป็นผู้กำกับ
หรือถ้าได้มาโดยเอาเงินไปซื้อตำแหน่ง
ฝ่ายจำเลยเขาให้เงินสักก้อนหนึ่งแต่ช่วยดำเนินการให้เขาหน่อย
แล้วคิดว่าผู้กำกับจะจะเอาด้วยไหมล่ะครับ
เพราะว่าจะได้ถอนทุนคืนกับเงินที่ตัวเองเสียไป
โอ้อยู่เขาเสนอขึ้นมาเงินตั้งเยอะแยะ
คราวที่แล้วกว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้ ก็ต้องใช้เงินผ่อนไปแล้วส่วน
ใช้เงินดาวน์ไปแล้วส่วนหนึ่งกำลังผ่อนอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง
อ้าว นี่มีเงินเข้ามาเห็นเห็น เขาจะตัดสินใจยังไงล่ะครับ
ฉะนั้น ถ้าผู้กำกับ ยังมามีตำแหน่งโดยเส้นโดยสายฝากฝังกันมา
หรือไม่มีเส้นมีสายแต่ใช้เงินซื้อตำแหน่งเข้ามา
เขาจะมาอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานสอบสวน
ทำงานอย่างตรงไปตรงมาได้ไหมครับ
ถ้ากรณีที่มีเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง
หรือมีคนมีเส้นมีสายเข้ามาเกี่ยวข้อง
อันนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญว่า
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาจะต้องไม่เห็นเป็นเรื่องเล็ก
ก็จะคอยดูนี่ครับว่าโยกย้ายแต่งตั้งคราวหน้าเนี่ย
จะใช้กฎกตรใหม่
เพื่อป้องกันไม่ให้มีการวิ่งเต้นเส้นสายกัน
เออแล้วจะเป็นยังไง

เม็ดอื่นก็ผิดหมด เรื่องซื้อขายตำแหน่งจึงต้องเป็นเรื่อง
สำคัญ ประการถัดมาก็คือว่า นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ต้องไม่
ปากว่าตาขยิบ ที่ผ่านมาเนี่ย เวลาผู้กำกับไปรับตำแหน่ง
เมืองที่ เมืองใหญ่หน่อยเอาสมมุติหาดใหญ่ ผู้บังคับบัญชา
ก็จะให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าได้สั่งการไปแล้วให้ไปดำเนิน
การปราบปรามอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะซ่องไม่ว่าจะบ่อนไม่ว่า
จะแหล่งอบายมุกไม่ว่าจะอะไรต่ออะไรทั้งหลาย ให้ตรงไป
ตรงมา แล้วถ้าผู้กำกับคนนั้น ไปทำอย่างนี้อย่างตรงไปตรง
มา สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ เขาจะไม่ต้องรับสวยเขาถึง
จะทำอย่างตรงไปตรงมาได้ เขาจะต้องไม่เอาเงินจากบ่อนไม่
เอาเงินจากซ่องไม่เอาเงินจากอาบอบนวดไม่เอาเงินจากแหล่ง
บายมุก เขาถึงจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้ แล้วพอเขาไม่
เอาเงินจากจากแหล่งเหล่านี้ปัญหาที่ตามมา เขาไม่มีเงินส่งสวย
ครับ เขาไม่มีเงินส่งขึ้นมาข้างบนเพราะเขาทำงานอย่างปราบ
ปรามอย่างเด็ดขาดเขาไม่รับผลประโยชน์ สุดท้ายขึ้นมาใน
อดีตนะครับ นายตำรวจที่ไปทำงานแบบนี้อยู่เดี๋ยวเดียวก็
ถูกย้าย เพราะว่าเงินที่เคยส่งมาข้างบนหาย ข้างบนก็เรา
แวงกันว่าเอ๊ะนี่มัน มันทำไม ไปส่งใครที่ไหนเหรอ ทำไมรับไว้
แล้วไม่ไม่ส่งมาในที่สุดอยู่ไม่นานหรอกครับ ถูกย้าย อยู่
ไม่นานถูกย้าย แล้วยังไงฉะนั้น จะต้องไม่ปากว่าตาขยิบ
ในเมื่อคุณบอกว่าให้ไปดำเนินการ คุ้มครองรักษากฎหมายอย่าง
เต็มที่ คุณก็ต้องไม่คิดว่า แล้วสวยที่เคยได้มาทำไมไม่
ส่ง สุดท้ายขึ้นมา คนที่ไปอยู่ตำแหน่งอย่างนี้ ถ้าไม่ส่ง
สวยอยู่ไม่ได้ แล้วพอไปส่งสวยก็ไปลูบหน้าปะจมูกกับแหล่ง
ผิดกฎหมาย มันก็เหมือนเดิมอะครับ ผมถึงบอกว่า ถ้าจะเอา
กันจริงอย่าปากว่าตาขยิบ คนเขารู้ทัน คนไทยเดี๋ยวนี้เขา
ไม่ได้โง่นะครับ เขาก็กินข้าวเหมือนพวกท่านนั่นแหละ ไม่ใช่
เขากินแกรบกินลำที่ไหนล่ะ ฉะนั้นถ้าจะปฏิวัติตำรวจกัน
จริงหนึ่งเรื่องโยกย้ายแต่งตั้งซื้อขายตำแหน่งจะต้องเด็ด
ขาดสอง ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ จะไม่ต้องปากว่าตาขยิบ และต้องยอม
รับว่าถ้าจะปฏิรูปกันจริงผลประโยชน์ที่ท่านเคยมีเคยได้
หายไปแน่นอนนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ